แต่ผมไปเจอกับงูอยู่ตัวหนึ่งแปลกประหลาดจริง

มันเลื้อยยังไงของมันถึงเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับ

นั่นน่ะสิ มันตรง มัน
คือ มันไม่เลื้อยนะ คืองู คดใช่ไหม

อะไรของมันอะเอามันไปทางนี้
เหมือนปลาไหลอะถ้าอยู่ในน้ำนี่คิดว่าปลาไหลเหมือนกัน

คือมันมันมันมุ่งหน้าด้วยการกระดึ๊บ

เอาจริงเหมือนมีขาเหมือนกันนะครับ
ตอนแรกก็งงว่ามันมันขยับอะไรของมันแบบนี้
เราก็เลยต้องไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลาน
คุณผู้ชม ฟังให้ดีแล้วดูไปด้วยนะครับจ้ะ
การที่งูมันเลื้อยเป็นเส้นตรงแบบนี้

การเลื้อยของงูตัวนี้มันจะมีอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าแบบ

จริงแต่การเลื้อยแบบนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า
เป็นการใช้กล้ามเนื้อท้องช่วยให้ขยับไปข้างหน้า
เป็นการใช้กล้ามเนื้อสองส่วน ค่ะ
เลื้อยแบบนี้สันนิษฐานว่า
งูกำลังจะเลื้อยข้ามเครื่องกีดขวาง ดินมันไม่มันไม่เสมอกันนี่เขาเลยต้องเลื้อย
แอ้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

จับเหยื่อ อ่า อ่า นั่นคือการสันนิษฐาน นะ อุ้ยมันอาจจะ จู่โจมใช่ไหม มันก็เลยต้องใช้วิธี การเลื้อยแบบนี้แต่จริงๆมันคือเลื้อยได้หลายแบบ ไม่ใช่ว่ามันจะเลื้อยแบบนี้ตลอดบางทีคุณอาจจะไปเจองูพันธุ์นี้ชนิดนี้มันอาจจะไม่ได้เลื้อยแบบนี้ก็ได้ อืม แต่บางบางสายพันธุ์มัน
ก็จะเลื้อยอย่างนี้นะเวลามันจะ มันจะ มันจะฉกเหยื่อนะมันจะ เราก็จะ เออส่วนใหญ่เราก็จะเห็นมันอย่างงี้ใช่ไหม พอ จบเรื่องงูดีกว่าคุณ ชนะขนลุกไปแล้ว เออ